วนเบียดเข้ามาวางซ้าย

เสียบด้วยเข่าซ้ายตีด้วยเข่าขวา

เจอกำแพงเข่าของลูกวิชิตแล้วครับ

ปักหลักกันอยู่กลางเวทีวางซ้าย
ดึงไม่พ้นครับนำพลคืนด้วยแข้งขวา
ฟันด้วยศอกเจอแข้งครับโอ้มาก็โต้ครับ

แข้งขวา ครับเดินเข้ามา งัดด้วยศอกครับเจอแข้งเอาเลยครับ
กันทีละทีครับ

สลับเสียบซ้ายแล้วปักศอกขวา

เข่าขวาจังหวะสุดท้ายของทางด้านนำขบวน

ดับเครื่องชนแล้วครับนำขบวนไม่สนแล้วครับ

ลุงพิชิตโยกวางขวา
เอาละครับครบห้ายกเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ

ระหว่างทางด้านรุ่งพิชิตจอพัทริยาครับ
กับทางด้านนำขบวนสิทธิ์คงเวท